รับเหมาก่อสร้างเมื่อวานนี้เราก็เล่าข่าวนี้ไปให้ฟังนิดนึงละ
แต่ว่าวันนี้มันก็มีความคืบหน้ามาค่ะเพราะว่าต้องพยายามไขคดีไปเจอศพตรงแท้งน้ำเนี่ย
แล้วลักษณะคือโดนยิง ใครล่ะแล้วมันมีรอยเลือดหยดมาตามทางนะ
จากถนนอะเข้ามาถึงตรงนี้ประมาณสักสามร้อยเมตรได้นี่ศพที่เบลออยู่อะค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกหน่อยนึงนะคะ
นี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแท้งน้ำประปา
อยู่ในสถานีสูบน้ำริมถนนเหนือคลองที่เขาพนมอำเภอเมืองเอ่อเอ่อ
ที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ค่ะ ไปเจอศพของนายสิทธิชัยเดชเจริญ
อายุสามสิบหกปีก็มีบาดแผลโดนยิงเข้าที่หน้านะ
ที่น่านนี่แหละทำให้เสียชีวิต
แล้วก็โดนยิงลักษณะแบบเผาขนด้วยค่ะรวมถึงแผลที่หัวเข่าข้างซ้าย
อีกแผลหนึ่งเป็นแผลชะกันเลยเจอเป็นปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่หนึ่งปลอก
แล้วก็เจอมือถือตกอยู่หนึ่งเครื่องก็มือถือของผู้ตายนี่แหละค่ะ
รอยเลือดที่ว่าน่ะหยดเป็นทางมาเลยนะ
จากถนนเข้ามาถึงจุดตรงนี้ตรงใกล้แท้งน้ำ
เบื้องต้นน่าจะเสียชีวิตมาประมาณแปดชั่วโมงนะคะนี่จากถนนที่เป็นรอยเลือดไปเนี่ย
คุณผู้ชมเห็นไหม ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ นางนางจันแรม
เล่าให้ฟังค่ะตอนนั้นประมาณสักตีหนึ่งตีหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงปั้ง
มานัดหนึ่งแล้วก็ได้ยินเสียงรถบึ้นขับออกไป
แต่ว่ามันกลางคืนไงตีหนึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ไม่กล้าออกมาดูหรอกค่ะ
มารู้อีกทีหนึ่งตอนเช้าอ้าวมีคนโดนยิงตายตรงนี้
นักข่าวของเราได้คุยกับแม่ของคนตายแม่ของนายสิทธิชัยเนี่ยนะคะ
คุณแม่สุภาพรอายุเจ็ดสิบสามปีแม่เล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะลูกชายบอกกับแฟน
ว่าเดี๋ยวจะไปคุยธุระนอกบ้านโอ้โหเห็นท่าคุณแม่
คุณแม่ยังทำใจไม่ได้ยังร้องห่มร้องไห้อยู่เลยนะคะ
แม่บอกว่าลูกบอกกับแฟนว่าจะออกไปคุยธุระนอกบ้าน
ไม่ได้บอกหรอกว่าเรื่องอะไรแล้วก็ติดต่อ
นายฝันชัยเกิดรักให้มารับใครอะนายฝันชัยอะ
เป็นอดีตพี่เขยให้ขับรถมารับที่บ้าน
แล้วก็พากันออกไปข้างนอกไปคุยธุระ
แล้วก็คาดว่าระหว่างที่ลูกคุยกับคนร้ายคงทะเลาะกันแหละ
หลังจากนั้นลูกคงโดนยิงเปรี้ยงที่หัวเข่าก่อน
แล้วลูกคงจะหนีหนีมาตามถนนเนี่ยค่ะ
มันก็เลยเป็นรอยเลือดไงหยดมาจากหัวเข่าหยดเป็นทางยาว
แล้วลูกก็เข้ามาซ่อนตัวบริเวณแท้งน้ำ
หลังจากนั้นคนร้ายมันคงตามมามาเจาะยิงซ้ำอะ
คราวนี้คือเจาะยิงระยะเผาขนระยะประชิด
เพราะว่ากระสุนนี่เข้าหน้าเลย

ลูกฉันตั้งใจแล้วจะกลับตัวกลับใจ

ก็ยังไปเกาะท้ายรถแล้วก็ร้องไห้อยู่แบบนี้
แม่บอกว่าที่ลูกกลับตัวกลับใจ
เพราะว่าลูกเริ่มทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเห็นลูกในสภาพห่อผ้าขาวแบบนี้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คลิปหลักฐาน
เป็นหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนะ
จุดตรงปากซอยทางเข้าบ้านนะคะ

จุดแรกเมื่อกี้ที่ลูกศรชี้ว่านายฝันชัยน่ะ
เป็นจุดที่อยู่ใกล้กับซอยวัดธรรมวุฒิสรนาราม
ผ่านหน้ากล้องไปตอนกี่โมงอะตีหนึ่งประมาณตีหนึ่ง

จะเห็นรถคันนี้ของนายฝันชัยเลี้ยวเข้าซอย
ตอนตีหนึ่งเลี้ยวเข้าซอยเพื่อที่จะไปรับผู้ตาย
แล้วก็พากันออกไปข้างนอกนี่ค่ะ
แล้วล่าสุดนะช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ทางนายฝันชัยเข้าพบตำรวจสพเหนือคลองจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ดูชุดที่ใส่ไปรับคนตายในวันนั้นน่ะ
แล้วตำรวจก็ยึดเสื้อผ้ายึดรองเท้า
รวมถึงรถคันที่อยู่ในกล้องวงจรปิดเป็นรถสีบรอนรถโตโยต้า
เพราะว่านายฝันชัยเอารถคันนี้ไปจอดอยู่บ้านเพื่อน
แล้วคุมตัวฝันชัยไปสอบอีกครั้งหนึ่งนะ
ฝันชัยอ้างว่าคืนนั้นน่ะผู้ตายโทรมาบอกให้ไปรับที่บ้านหน่อย
เดี๋ยวจะไปเอาเงินจากเพื่อนแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าใคร

พอผมขับรถไปรับผมก็ไปส่งใกล้จุดที่เห็นเขาเป็นศพนั่นแหละ

เบื้องต้นตำรวจก็สันนิษฐานว่าปมสังหารเนี่ย
อาจจะมาจากเรื่องหนี้สินกลุ่มค้ายาหรือเปล่า
อาจจะเป็นปัญหาเก่าที่ผู้ตายเคยไปยุ่งเกี่ยวด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบ ตามเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ